นี้วันที่เท่าไหร่สามสิบอีกวันสองวันก็ถึงวันแห่งความหวัง

คือเดือนหนึ่งคุณให้ดิฉันหวังแค่สองครั้งวันที่สิบหกกับวันที่สาม

อดออกมาแบบสองหัว สองหาง สี่หู สอง สอง สี่

ซึ่งเป็นเจ้าของฟาร์มแกะในจังหวัดสุมราชธานี

แกะมันตกลูกออกมาแบบนี้

อย่างที่ผมบอกสองหัวสองหางสี่หู
เด่นเจ้าของฟาร์มแกบอกว่าตั้งแต่เกิดมาเลี้ยงแกะมา

ไม่เคยเจอลูกแกะคลอดออกมาเป็นแบบนี้
เชื่อว่าเออคงจะให้โชคกับเขาแล้วกันนะ

แต่อีกใจหนึ่งสงสารมันเนอะ
มันคงจะมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นานหรอก

หลังจากคลิปนี้ถูกแชร์ไป
เหมือนที่เรานั่งท่องสุดคูณกันเมื่อกี้ สองสอง สี่ สองหนึ่งสองสองสองสี่
บางคนก็สี่สองสองสี่หนึ่งสองอะไร
แต่จะท่องอะไรก็ว่ากันไปนะครับ
มีกี่หัวกี่หางกี่อะไรก็ว่ากันไปนะฮะ
ใครที่เชื่อเรื่องของโชคลาภก็ดู
มันคงจะมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นานเท่าไห

เสียงเหมือนอยู่ที่ฝาบ้านดิฉันเลย

ไม่น่าทำให้เล่นตัวเองเลยนะคะ
ไปดูกันหน่อยตุ๊กแก่แบบไม่ธรรมดา

เฮ้ยมันมีสองหางนะ
ลองดูแบบใกล้ก็แล้วกันค่ะ
เขาบอกตรงปลายหางมันแยกออกเป็นสองแฉกหนา
อยู่ที่บ้านพักเลขที่
อย่าเพิ่งบอกอยู่ที่ซอยเจริญทรัพย
ที่ตำบลปากน้ำนะคะที่จังหวัดกระบี่

ไม่ได้ตีตุ๊กแกนะตีเลขอะ

ชื่อว่าคุณโสรดาสุวรรณพันธ์อายุสามสิบห้าปีค่ะ
เนี่ยค่ะเออนี่นี่เห็นยัง
ดิฉันเห็นสองตัวนะ

สองหาตัวนั้นเขาบอกว่าเขาว่าเจอมันอยู่ในบ้าน
ตอนที่มันมามันมาแบบตัวเล็ก

เขาบอกว่าเขาเคยไล่มันออกไปแล้ว
แต่มันไม่ยอมออกจากบ้านเลย
สุดท้ายเธอบอกก็ไม่ได้คิดว่าตั้งใจจะเลี้ยง

กลายเป็นจากตัวเล็กโตขึ้นโตขึ้น
สังเกตเห็นว่าเฮ้ยทำไมปลายหางมันออกเป็นสองแฉก
มันแปลกจริงเหมือนมีสองหางเนี่ย
แล้วก็ออกมาโชว์ตัวอย่างนี้ตลอด
เธอก็เลยเอาไอ้สิ่งที่คุณสงสัยนั่นก็คือตัวล่าง

มาวางล่อใช่มาวางล่อไว้
แล้วมันก็ลงมาตามตุ๊กตายางจริง
แล้วเธอก็เลยรีบเอาโทรศัพท์มือถือเอามาถ่ายคลิปเอาไว้
ก็เลยเห็นกันชัดแบบนี้ก่อนจะเอาไปโพสต์ในเฟซบุ๊กนะคะ

แล้วก็ตีตัวเลขเออเดี๋ยวตายแล้วพับปิดไปแล้ว
บ้าน เลขที่เท่าไหร่ล่ะคุณขวัญ บ้านเลขที่พับปิดไปแล้วยังหาเจอบ้านเลขที่สิบสี่จ้ะ สิบสี่
อยู่ที่อ่างทองค่ะเจ้าของบอกว่าเกิดมาไม่เคยพบเคยเห็นเลย
เจอแบบนี้ให้โชคแน่เลยค่ะ
ปลาไหลสีทองอร่ามตัวนี้ตัวใหญ่มากด้วยนะ
เลี้ยงเอาไว้อยู่ในตู้ปลาสวยงามค่ะ
บ้านพักคุณฟังดีดิฉันบอกเลยไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะ
บ้านเลขที่สามสิบสี่หมู่สามคุณก๊อฟจดไว้

อยู่ตำบลโภษะอำเภอเมืองที่อ่างทองนี่แหละ
ชาวบ้านพากันไปดูปลาไหลสีทอง

คุณอู๋เจ้าของบ้านเล่าให้ฟังว่าไปเจอปลาไหล่ตัวนี้
ไปที่ตลาดอ่างทองสัปดาห์ก่อน
ก็ซื้อกลับมาเลี้ยงเอาไว้เพราะว่าอยากจะให้ลูกสาวดู
มันดูแปลกดีเขามีชื่อด้วยนะ

ปลาไหลสีทองตัวนี้หนักเจ็ดขีดนะฮะ
เธอเชื่อว่าเป็นปลามงคลนำโชคลาภมาให้

คืนก่อนเอามันเข้ามาบ้านปุ๊บฝันเลย
ฝันเห็นตัวเลขมาแบบชัดไม่ต้องแคร์เลขที่บ้านเลย

แล้วก็อีกเลขนึงที่เขาเห็นคุณฟังดี

เธอก็เลยรีบสะดุ้งตื่นปุ๊บ

ทันทีเก็บเอาไว้ลุ้นโชคในงวดนี้นั่นเองนะคะ
เดี๋ยวได้รู้กันแน่ว่าเจ้าปลาไหลเจ็ดขีดตัวนี้
หลังจากวันที่หนึ่งยังจะอยู่ดีหรือเปล่า

เอาไปต่อพาคุณผู้ชมไปไหว้ทาเวสุวรรณกันหน่อยแล้วกันนะครับ
ไปที่วัดสันติวันนะฮะที่ตำบล บ่อถ้ำอำเภอขานุวรรักษาบุรีนะครับที่จังหวัดกำแพงเพชร
คือเมื่อวานเขามีกลุ่มชาวบ้านไปร่วมพิธีบวงสวงเบิกเนธรูปหล่อทาเวสุวรรณเศรษฐีบุญ
ขนาดความสูงสี่เมตร

แล้วเป็นสีนี่สีเขียวนุ่งห่มเป็นทอง

โดยมีหมอเอวังนาคินกำแพงเพชร

ก่อนจะมีนางรำไปร่ายรำกันไปนะครับ

จุดประทัดเสี่ยงโชคกันหน่อยนะฮะก็ต้องไปดูเลขปลายประทัดว่าเป็นเลขอะไร
ก็มีสองหางแบบนี้คุณผู้ชมก็ดูแล้วกันนะครับนี่
ไปดูกันต่อเลยไม่ต้องมีพักนะคะเขาบอกว่าจะพาไปดูหุ่นขี้พึ่งของหลวงปู่สวง
เป็นเกจิชื่อดังนะคะเขาบอกเป็นพระเกจิชื่อดังของชาวกัมพูชา
มีอะไรมีเส้นเกษาอยู่บนหุ่นขี้พึ่ง แปลกไหมล่ะ อ้าว

แล้วเขาบอกมันยาวงอกออกมาเรื่อยๆเป็นเส้นเกษาที่งอกยาวกว่าเดิม
สร้างความอัศจรรย์ใจให้กับคนนะคะที่มากราบมาไหว้นะมาขอพร
ลูกศิษย์ต่างเชื่อว่านี่เป็นบุญบารมีของหลวงปู่
ก็มาไหว้ขอโชคลาภกันคึกคักเลย
ประดิษฐานอยู่ที่วัดป่าโพแก้วที่อำเภอศรีมหาโพธิปราจีนบุรีค่ะ
คืออย่างที่บอกค่ะหลวงปู่สวงเนี่ยเป็นพระเกจิดังชาวกัมพูชา
ได้รับฉายาแบบนี้ด้วยว่าเทวดาเดินดิน
เป็นอาจารย์ของหลวงปู่ผ่านอดีตเจ้าอาวาสองค์ก่อนด้วยนะคะ
จริงท่านละสังขารไปนานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว
แต่ก็ยังมีลูกศิษย์เนี่ยที่เคารพสัทธามาไหว้ขอพรขอโชคลาภกันเป็นประจำ
งวดที่แล้วคนดวงดีรับโชคกันไปเยอะมากมายได้เลขจากโอ่งน้ำมนต์
ก็เลยมีคนเดินทางมาเรื่อยรอบนี้ก็มาหาเลขเด็ดกันที่โอ่งน้ำมนต์อีกเช่นเดียวกัน

เขาบอกได้ตัวเลขไข่ในหายมาสองชุดคุณฟังนะคะคือเลขสี่เจ็ดสี่ และสอง นี่
ทำไมมันวนอยู่ตรงนี้นะ เออวนอยู่ตรงนี้
มันไม่ห่างจาก สี่จุดเจ็ด ไปเลยเนอะ